ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ

กิติศักดิ์เสนาเมืองตัดสินใจวางมือจากการเป็นกุญสือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งก็มีแคนดิเดตหลายคนที่พร้อมจะเข้ามาสารต่อผลงานของโคสิโก้
ล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าอดีตกุญสือของทีมชาติกาหน้าในชุดฟุตบอลโลก สองพันสิบ
ส่งโปรไฟล์มาให้ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลพิจารณานะครับ
หลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กำหนดคุณสมบัติของโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่นะครับที่จะมาแทนซิโก้
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองว่าจะต้องเคยคุมทีมไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมา
ล่าสุดครับก็มีรายงานว่าเอเย่นของมิโลวานรายวัชกุนซือชาวเซอร์เบียวัย หกสิบสาม ปีครับ
ได้ส่งโปรไฟล์มาให้สมาคมนั้นพิจารณานะครับ
ทั้งนี้ครับราเยวัชนั้นเคยคุมทีมชาติกาน่าในชุดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันสิบ นะครับ
ก็ผลงานรอบแรกครับพาทีมชนะเซอร์เบีย หนึ่งต่อศูนย์ เสมอกับออสเตรเลีย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
แพ้เยอรมนีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ
แล้วก็ได้อันดับที่สองของกลุ่มดีเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้าย
แล้วก็เอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งก่อนที่รอบ แปด ทีมสุดท้ายจะแพ้ให้กับอุรุกวัยในการดวลจุดโทษ
หลังจากเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาที
แต่ก็ถือว่าเป็นการเข้ารอบที่ลึกที่สุดของทีมชาติกาหน้าในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ
ส่วนทีมสุดท้ายนะครับที่เขาคุมทีมก็คือทีมชาติแอลเจรียครับ
ส่วนทางด้านทีมฮองอัญญาลายสโมสรดังจากเวียดนามนะครับ
ปฏิเสธเรื่องของการดึงโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไปร่วมงานอีกครั้ง
หลังจากที่ซิโก้นั้นเคยเป็นผู้เล่นของทีมเมื่อปี สองพันสอง
และเคยเป็นกุญสือในปี สองพันหก และชุดรองแชมป์ลีกในปี สองพันสิ
ซึ่งด่วนเหงียนดึกประธานสโมสรที่มีความสนิทสนมกับซิโก้เปิดเผยว่า
แม้ว่าทีมนั้นตอนนี้จะรั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางในวีลีกห่างจากโซนตกชั้น สี่ คะแนน
แต่คงเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะทุ่มเงินค่าจ้างของซิโก้
พร้อมกับทีมงานรวมแปดคนในอัตราเดือนละสองล้านบาท
ขณะที่ซิโก้ก็ไม่สนใจที่จะรับงานคุมทีมในช่วงนี้โดยเตรียมที่จะรับการอบรมโค้ชระดับโปรไลเซนส์รอบสองครับ